ช่วงนี้ต้องการเยอะกันเลยค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัว
พร้อมกับรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะช่วงนี้อากาศร้อน
แต่อย่าเพิ่งร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายใจไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอากาศจะร้อนเนี่ย
ช่วงวันนี้แหละ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคม ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปจนถึงต้นเมษายน
ก็จะเริ่มมีฝนลงมาอีกแต่วันนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยนะคะ
ยังคงมีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานบ้างเล็กน้อย
ส่วนภาคใต้นั้นก็มีเป็นประจำอยู่แล้วตรวจสอบข้อมูลกันนะคะจาก
แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
โอ้โหพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
จำใสไร้เมฆมาปกคลุมเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะต้องมาดูปัจจัยเป็นเพราะอะไรนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นตัวแอลสัญลักษณ์ตัวแอลคือ
หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าเขตอากาศร้อนนะคะ

จุดนั้นแหละค่ะคือร้อนจัดสักสี่สิบองศาขึ้นไป
เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ส่วนพื้นที่อื่นตามลงมา
ก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
แถบภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
แต่ขณะที่มีลมใต้พัดขึ้นมานะคะ

ตกเฉพาะภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเอง
พื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือนะคะ
คุณผู้ชมเรารายงานให้ทราบกัน
ถ้าภาคอีสานก็แถบอีสานตอนกลาง

ก็ยังคงมีอากาศร้อนตอนกลางวัน

จังหวัดฉะเชิงเซาสะแก้วชนบุรี

ส่วนภาคใต้นะคะคลื่นไม่ถึงหนึ่งเมตรค่ะ
มีตกบ้างบริเวณจังหวัดภูเก็ต

รวมถึงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

ฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสโคโรนา

อากาศร้อนแบบนี้ก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้อีก

ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะหนาว

เพราะว่าแม้แต่คนเราต้องดูแล
สัตว์เองก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย

ภาคส่วนอย่าไปซื้อไข่มากักตุนเอาไว้
แม่ไก่ดิฉันเนี่ยทรมานแย่เลย
เอาเป็นว่าให้พี่กระต่ายไปเก็บไข่ก่อนแล้วกันนะคะ
อเดอร์เยอะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ